และตอนนี้หลายประเทศในเอเชียก็มีฝนตกหนักเช่นกันนะครับ

อย่างเช่นพื้นที่ทางใต้ของจีน
แล้วก็คาดว่าจะมีฝนตกลงมาซ้ำอีก

ก็ทำให้เกิดดินโครนถล่มในจังหวัดคุมาโมโต
เพิ่งเผชิญแผ่นดินไหวครั้งรุนแรงไป
ส่งผลทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้ว หก คน

บนเกาะคิวชิลทางตอนใต้ของญี่ปุ่น

ทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำเพิ่มสูงขึ้น
และน้ำท่วมสูงในหลายพื้นที่

บนทางหลวงบ้านเรือนประชาชนเสียหาย
ล่าสุดมีรายงานผู้เสียชีวิตแล้ว หก คน

ปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาที่เกาะคิวชิล
สถิติสูงที่สุดในรอบหลายปี

ลมกระโชกแรงและลูกเห็บตก

เคยเกิดเหตุดินถล่มครั้งรุนแรง
เมื่อสองเดือนก่อนให้อบพยพออกจาก
หสถานเพื่อความปลอดภัย

และเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับ
ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมในหลายพื้นที่ทางตอนใต้ของจีน
ก็ยังคงวิกฤตมีผู้เสียชีวิตไปแล้วอย่างน้อย

กว่า สามหมื่นแปดพัน ล้านบาท

หลังจากนี้นะครับเจ้าหน้าที่กู้ภัย

การระบายน้ำและเคลื่อนย้ายซากประหลักหักพัง

ขณะที่ห่างออกไปเพียงไม่กี่กิโลเมตร

ก็ได้ช่วยกันยกรถคันหนึ่งนะครับ
ที่ไปติดอยู่ท่ามกลางกระแสน้ำเชี่ยวกราก
ก่อนที่จะสามารถนำตัวผู้เคราะห์ร้ายทั้งสามคนออกมาได้อย่างปลอดภัย
ขณะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยอินโดนีเซียพร้อมด้วยสุนัขดมกลิ่นนะครับ
ก็ยังคงออกค้นหาผู้รอดชีวิตจากใต้ซากปรักหักพัง
หลังเหตุน้ำท่วมฉับพลันและดินถล่มในจังหวัดชาวากลาง

ผู้เสียชีวิตอย่างเป็นทางการอยู่ที่ สี่สิบสาม คน

นอกจากนี้ยังมีคำเตือนนะครับว่าอาจจะเกิดน้ำท่วม

โดยเป็นผลกระทบจากปรากฏการณ์ลานีย่า
ที่ทำให้เกิดฝนตกหนักครับ